คุณผู้ชมคะวันนี้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้านะคะ
ซึ่งก็มีแกนนำพักร่วมรัฐบาลได้ไปร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ซึ่งในพิธีรับพระบรมราชองค์การที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
เป็นผู้เชิญพระบรมราชองค์การนะคะ
และมีตัวแทนสิบแปดพักร่วมรัฐบาลเข้าร่วมในพิธี
พลเอกประยุทธ์กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พร้อมให้คำสัญญาจะปฏิบัติงานตามพระปฐมบรมราชองค์การ
ทุ่มเททำงานตามด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
ถือผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
มุ่งมั่นทำงานรับฟังความเห็นของทุกฝ่าย

รวมถึงทำให้ประเทศสามัคคีปรองดองค่ะ
จะสร้างสรรค์สังคม ให้มีความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์
ของประชาชน พร้อมจะปกป้องรักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิแห่งสถาบันชาติ
ศาสนา ตลอดจนความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของประชาชนชาวไทย

ราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาในการทำหน้าที่ที่ผ่านมา
ร่วมรัฐบาลที่สนับสนุนและให้โอกาสผมได้ทำหน้าที่นายกรัฐ
ในอีกวาระหนึ่งทั้งนี้เพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่อย่างที่ทุกคนคาด
การวิเคราะห์อะไรต่างๆมามากมาย ผมก็ต้องหาทางที่จะพูดคุยกัน
คำนึงถึงความเหมาะสมหาจุดที่ลงตัวให้ได้
โดยจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาตินั้นเป็นสำคัญ

ว่านโยบายของทุกพรรคที่เสนอมานั้นก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสิ้น
แต่ถ้ารัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มาจาก การเลือกตั้งจากสสต่างๆ

ก็ต้องเป็นรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศ

ปรับให้สอดคล้องกับ

เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุดนะครับ ผมคิดว่าก็คงเรียบร้อย โดยเร็วนะครับ
สักครู่พลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์หลังประชุมคอลโมด้วยนะครับ
วันนี้ก็เป็นสองบรรยากาศของพลเอกประยุทธ์

นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าที่สุดแล้วคอรมอ ในการเป็นนายกรัฐมนตรี
สมัยที่สองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นบิ๊กตู่สองครม.ชุดหนึ่ง